มีเหตุสลดไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบหกปีนะครับ
เธอนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไป จู่มีล้อรถบรรทุกมันหลุดออกมาจากเพลา
เด็นมากระแทกศีรษะอย่างแรงจนบาดเจ็บสาหัสแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
นี่เป็นภาพวินาทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลตะบนท่าข้าม แล้วก็กู้ชีพโรงพยาบาลบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
ช่วยกันปั๊มหัวใจเพื่อยื้อชีวิตนางสาวนิพาพรแหวนเงินอายุสามสิบหกปี
หญิงเคราะห์ร้ายที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์รับจ้างมาเมื่อช่วงบ่ายนะฮะ
ระหว่างเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุที่เป็นทางกลับรถใต้สะพานข้ามแม่น้ำบางประกงเนี่ย
จู่จู่มีล้อรถบรรทุกกระเด็นมาจากถนนเทพรัฐก็คือถนนบางนาตราดอะ ค่ะ
ซึ่งเป็นถนนข้ามสะพานข้ามแม่น้ำบางประกง ไอ้ล้อรถบรรทุกเนี่ย
มันลอยข้ามแบรีเออร์มาชนกับต่อหม้อสะพานข้างล่าง
แล้วมันก็กระเด้งกระดอนมากระแทกนางสาวนิพาพร
ที่ซ้อนรถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดี ถึงคราวเคราะห์นะ
เธอกระเด็นตกรถจักรยานยนต์บาดเจ็บสาหัสนะครับ
คนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างบอกว่าเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ย
ก็ถือว่าตัวเขาเองก็รอดตายมาได้อย่างหุดหวิด
โดยที่ตัวเขากับรถจักรยานยนต์เนี่ยฮะคือไม่เป็นอะไรเลยนะ
คือล้อรถที่มาเนี่ยคือโดนหญิงสาวที่เสียชีวิตที่นั่งซ้อนท้ายอย่างเดียวเลย
นั่งอยู่ตะแคงกันอยู่ ไฟแลบเลยอะผมหันมาเขาตกลงไปแล้วอะครับ คือซ้อนอยู่เราอยู่ดีก็ร่วงไปเลย เขาไม่โดนเราเลย ครับผม ไม่โดนแล้วครับ
ส่วนรถคันที่ล้อหลุดมาคือคันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
มีพลเมืองดีแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าไปเจอรถคันที่ล้อหลุดจอดอยู่ที่
ตำรวจสพบังปะกงแล้วก็กู้ภัยก็เลยไปตรวจสอบนะครับ
พบว่าเป็นรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อนะฮะจอดอยู่ที่ไหลทาง
ล้อรถตัวพ่วงหายไปสองล้อนะ หายไปสองเส้น
แล้วไม่ทราบเหรอคะ คือคนขับเนี่ย
ได้ไปตามช่างทำล้อที่ร้านใกล้เคียงแล้วก็ยืมรถจักรยานยนต์
ไปติดตามล้อซึ่งเขาติดตามล้อคืนมาได้๑ล้อ
ล้อ โดยที่ไม่รู้ว่าไอ้อีกล้อนึงอะ มันมันกระเด็นลงไปข้างล่างสะพานอะ หายไปไหน
แล้วก็ไปโดนเขาตายไปคนหนึ่งอะ คนขับชื่อนายอาคมภูแม้นวาด
อายุยี่สิบเก้าปีให้การว่ากำลังขับรถขนดิน
จะไปลงดินที่สมุทรปราการไม่รู้ว่าล้อหลุดไปตอนไหน
แต่มีรถคันที่ขับตามหลังมาตะโกนบอกเขาก็เลยจอดรถเข้าข้างทาง
เพื่อไปตามหาล้อที่หลุดหาย ค่ะ คือขับไปเนี่ยไม่รู้ว่าล้อหลุดไปสองล้อแล้ว
คือเขาบอกว่าตอนนั้นเขากลัวมากกลัวว่าล้อของรถเขาเนี่ย
จะไปโดนคนอื่นได้รับอันตรายตำรวจบอกโอ้โหไม่ต้องกลัว
เพราะว่าเขาตายเลยค่ะนะเนี่ยฮะก็ต้องนำไปดำเนินคดีนะครับ
ส่วนนางสาวนิพาพรที่บาดเจ็บสาหัสตอนแรก
แล้วก็พยายามช่วยยื้อชีวิตด้วยการปั๊มหัวใจ ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกงนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เสียชีวิตฮะ โอ้โหโชคร้ายจริงเลยอะ อืม ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพรถนะคะไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ย
อาจจะเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดแบบนี้นะ อ่า